ไปดูการต่อบอลที่ว่ากันว่าไหลลื่นที่สุด
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน

เกษมบัณฑิตบอกเลยว่า
เกมนี้ลื่นไหลใส่กันไม่ยั้ง
ไม่เชื่อดูเอาว่ามันลื่นจริงๆ

แม่ ก็มาเร็วแบบนี้

มีแอบลื่นในจุดเดียวกันด้วย
กรรมของนักเตะและกรรมการของจริง
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ